ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งแม้ทำไมยังโสด

เมื่อวานนี้นะคะเขามีปาร์ตี้ค่ะ
จัดงานวันเกิดรวบตึงไปคริสต์มัสแล้วก็ปีใหม่เลยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะก็มีคนสนิทมาร่วมดินเนอร์กันเพียบ สวยอะ

ในมือถือแบงค์พันธุ์เป็นปึกเบอร์เริ่ม
มูลค่าหนึ่งแสนบาท

จะมาปล้นพี่เอแต่อย่างที่บอกไปนะคะปีนี้ใจปั้มเปย์เลยค่ะ
เปย์ขนาดไหนน้ำตาของเจ้าหญิงแห่งวงการผู้จัดเนี่ย
มันไหลพลากขนาดไหนไปชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำตาไหลเลยไหมคะพี่เอ๋

น้ำตาไหลเลยไหมคะพี่เอ เดี๋ยวจะไถเธอต่อเดี๋ยวจะไถเธอต่อ อีกแล้วอะเนี่ย
เลยเอามาให้ขายไง

คือที่ให้มาเนี่ยน้อยกว่าที่อ้ำเอาไปนะ
แล้วพี่อ้ำบอกด้วยนะคะเดี๋ยวจะไถเธอต่อนี่

คุณผู้ชมเห็นไหมคะพี่อ้ำสวยมาก
คืองานนี้เราจะได้เห็นสองซุปตาแถวหน้าเมืองไทย

เพราะว่าเมื่อวานเห็นแบบทั้งคู่ถ่ายรูปด้วยกัน
พี่อ้ำกับณเดชน์น่าจะมีละครด้วยกันค่ะ
แล้วอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะแฟนคลับเชียร์เยอะมากนะคะ
ฝากเลยนะคะเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะคะ
จับณเดชน์มาคู่กับพี่อ้ำพี่อ้ำสวยมากจริงนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าพี่เอเนี่ยเสียงเชียร์จากแฟนคลับจะ
Say yes หรือดำเนินการต่อหรือเปล่านะคะเพราะว่าพี่เอเองนะคะ
เขียนแคปชั่นไว้แบบนี้นะคะบอกว่านึกภาพไปพร้อมกัน
ฝันว่าถ้าเป็นละครให้เราเล่นก็คงจะดีนี่งานนี้มีลุ้นหรือเปล่า